หลังจากที่สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยให้นายศิระเจนจาคะเนี่ย
พ้นจากสภาพความเป็นสสแล้วทีนี้ค่ะแรงกระเพื่อมหลังจากนี้
ไม่ว่าจะเป็นพักต้นสังกัดอย่างพลังประชารัฐเองเรื่องของเงินเดือน
ที่เคยได้มาตลอดรวมถึงการเลือกตั้งซ่อม
ทิศทางจะเป็นยังไงนี่ต้องให้อาจารย์สุภาพวิเคราะห์แล้วก็อธิบายให้ฟังนะคะ
ติดตามพร้อมกันได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทย

เรื่องที่จะต้องตามเกี่ยวกับเรื่องคุณศิระ

เราจะได้เห็นว่ามุมมองของคนร่างรัฐมนูลเนี่ย
เขาไม่ต้องการให้คนที่มีมณฑินติดตัวเข้ามาเป็นสอสอ
เข้ามาสมัครสสโดยเฉพาะ คนที่ต้องโทษว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ โดยทุจริต

เขาไม่ต้องการให้คนประเภทนี้ เข้ามาเป็นสส
คุณศิระเนี่ยเจอคดีนี้มาตั้งแต่
เดือนพฤศจิกาปีสามแปดแล้วนะครับ
ผ่านมาแล้ว สามสิบหก ปี

อันที่สองคุณศิระจะต้องโดนดาบสองตามมา
เพราะกฎหมายการเลือกตั้งเขาเขียนว่า
ใครก็ตามที่รู้ตัวเองว่าตัวเองเคยเจอคดีแบบนี้มาขาดคุณสมบัติ
แล้วยังมาสมัคร
เรียกว่ามาตบตามาปิดบังเจ้าหน้าที่กรกต.

โทษในจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท

ให้สารสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งยาวนานไปถึงยี่สิบปี

กฎหมายเลือกตั้งมาตรานี้เขียนไว้เพื่อให้คนที่คิด
จะตบตาจะปิดบังเจ้าหน้าที่ตอนรับสมัครเนี่ย
จะได้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ ว่าถ้าเรื่องมันโผล่ขึ้นมาทีหลัง

ต้องถูกเรียกเงินเงินเดือนคืน
เพราะถือว่าคุณศิระ ขาดคุณสมบัติมาตั้งแต่ประกาศผลเลือกตั้ง

ฉะนั้นไม่ควรได้รับเงินเดือน
แล้วเงินเดือนที่รับไปแล้วจะต้องส่งคืนสภา
รวมถึงเงินเดือนผู้ช่วยสสหรือผู้ชำนาญการอะไรต่างๆด้วยเนี่ย
ถ้าเราไปดูเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งสอสอ
ท่านดูในตารางนี้จะเห็นว่าทั้งหมดที่รับมาเนี่ย
เงินเดือนผู้ช่วยสอสอ ทั้งหมดเจ็ดคน
เป็นเงิน สี่แสนแปดหมื่น บาท
ส่วนค่าเบี้ยประชุมค่าเดินทางเนี่ยกำลังคิดอยู่
เบี้ยประชุมประชุมในฐานะตัวเองเป็นประธานกรรมธิการ
กรรมธิการวิสามันกรรมธิการชุดไหนก็ตาม
แต่เบี้ยประชุมที่รับไปรับไปเนี่ย
เขากำลังเช็คกันอยู่ว่ารับไปแล้วเท่าไหร่

ที่จริงเรื่องการให้ริบเงินคืนเนี่ย
เคยมีข้อถกเถียงกันตั้งแต่ สมัยที่แล้วว่า
เอ๊ะ เขามาปฏิบัติหน้าที่แล้วหน้าที่ที่เขาปฏิบัติเนี่ยไม่ได้เป็นโมฆะ
ฉะนั้นการที่เขามาทำงานแลกเงินแลกเงินเบี้ยเลี้ยงแลกเงินเดือน
แล้วงานมันปรากฏออกมาเนี่ย ก็ไม่ควรจะไปเอาคืน
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งเขาถือว่าเอ้าก็คุณไม่มีความเป็นสสมาตั้งแต่ทีแรก
ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเดือนไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าเบี้ยประชุมค่าเดินทางมาตั้งแต่ทีแรก
ฉะนั้นรับไปแล้ว จึงต้องคืนนี่คือหลักการ
ถามว่า พลังประชารัฐที่เป็นต้นสังกัดของ คุณศิระเนี่ย จะต้องรับผิดชอบอะไรยังไง
ความเห็นจากคุณชูศักดิ์สิรินินประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทย
เขาเห็นว่า พักการเมืองต้นสังกัดเนี่ยจะต้องรับผิดชอบ
จะรับผิดชอบแค่ไหนยังไงก็ต้องมีการพิสูจน์กันว่า
พักการเมืองนั้นเนี่ยได้ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครโดยรอบคอบไหม
รัดกลุ่มไหม ต่อมา กกต กกตควรจะถูกตรวจสอบด้วยไหม
เพราะว่า กรกตโดยผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งนี่
เขามีหน้าที่ในการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัคร
เขาสามารถตรวจสอบข้อมูลจาก หน่วยราชการองค์กรที่เกี่ยวข้องด้วย
แต่ประเด็นนี้เนี่ยถ้ามองด้วยความเป็นธรรม
ตรวจสอบยากมากครับ ไปโทษกกตไม่ได้หรอก
เพราะว่าหลักฐานหลายอย่างถูกทำลายถูกลบหมด
พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เตมีเวทบอกผมว่า
ตอนที่หาหลักฐานเกี่ยวกับคดีนี้ของคุณจิศิระเนี่ยยากมาก
ยากมากขอไปที่ไหนก็ไม่มีขอไปที่ไหนก็ถูกลบ
ขอไปที่ไหนก็หายไปแล้วกว่าจะเอาหลักฐาน คดีนี้
ไปร้องสารรัฐมนูลได้ขอโทษเลือดตาแทบกระเด็น
ถัดมาที่จะต้องเจอ ข่าวมาหมาดๆเลยครับเสรีพิสุทธิ์
ซ้ำศิระแจ้งเท็จเรื่องคุณสมบัติเพื่อขอเครื่องราช
อันนี้ตามมาใหม่ที่คุณเสรีแถลงซึ่งเดี๋ยวในรายละเอียดเนี่ย
คุณกอล์ฟคุณน้ำแข็งก็จะมาขยายต่อว่า เรื่องนี้คุณเสรีว่ายังไง
ส่วนเรื่องการเลือกตั้งซ่อมแทนคุณศิระ
มันจะเป็นสนามที่ร้อนฉ่าอีกสนามหนึ่งแน่นอนครับ
เพราะค่อนข้างจะชัดว่าคุณศิระส่งเมียลง
เมียชื่อนางสลันรัฐ แล้วระดับคุณศิระเนี่ย
ส่งเมียลงแล้วปล่อยให้เมียสอบตกเนี่ยยิ่งหนักเข้าไปอีก
ฉะนั้นจะเป็นการต่อสู้อย่างถึงพลิกถึงขิง
เพราะ คู่แข่งของคุณศิระ โดยเฉพาะคนที่ได้คะแนนใกล้เคียงกันเมื่อคราวที่แล้วเนี่ย
คราวนี้จะได้มีโอกาสกลับมาล้างตา

ผลเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยลองไปดูหน่อย
คุณศิระเนี่ยได้ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน
คุณสุรชาติ ได้ สามหมื่นกับสี่ร้อยยี่สิบสอง คะแนน
ชนะกันเพียง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม คะแนน
แล้วไหนในพรรคพลังประชาธิปัตย์ เขาก็กำลังยุกันอยู่ว่าให้ผู้การแต้ม
ผลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย ลงไปสู้ด้วยอีกทางหนึ่ง
ถึงแม้จะเป็นพักร่วมรัฐบาล ก็ไม่ต้องคำนึงเรื่องมารยาทกันแล้วเวลานี้
ไปสู้ด้วยอีกทางหนึ่ง ฉะนั้น สนาม เลือกตั้งซ่อมหลักสี่
ถ้าภาษาคนภาคมวยเขาบอกว่าห้ามกระพริบตาครับ วันนี้ขอปิดท้ายด้วยเรื่องสบายสบาย
เรื่องดีๆจากการรถไฟครับ เรื่องดีๆจากการรถไฟก็คือว่ามีข่าวว่า
ท่านผู้ว่านิรุธมณีพันธ์ ท่านผู้ว่าการรถไฟเนี่ย

จัดงานคืนนี้คืนที่สถานีหัวลำโพงตั้งแต่ วันนี้ถึงวันที่สิบหกมกรา
คือนอกจากจะตอกย้ำว่า ยืนยันว่า รถไฟ ยังวิ่งเข้าไปถึงหัวลำโพงเหมือนเดิม
การจัดงานคราวนี้ก็เพื่อที่จะให้คนรักรถไฟ คนรักหัวลำโพง
จะได้ดื่มดำกับบรรยากาศเก่าๆจะได้เติมเต็มความสุข
เรียนรู้เรื่องราวของการรถไฟในสิบจุดสำคัญ เขามีการแสดงดนตรี
วงดุริยางซิมโฟนีรัตนโกสินทร์ด้วย แล้วนอกนั้นใครไปเนี่ย
จะได้ชมการแสดงรถจากไอน้ำอีกหลายกิจกรรมครับ
เรื่องราวเก่าๆของการรถไฟ แม่แล้วเมื่อวานนี้ เขาเล่าให้ฟังว่า
วันแรกเปิดงาน มีเรื่องเซอร์ไพรส์นิดหน่อยครับ
คือก่อนจะมีการแสดงจริงตอนเปิดงานเนี่ย วงออเคสตรา
เขาก็กำลังซักซ้อมเพลงกันอยู่ มีฝรั่งคนหนึ่งเนี่ย
ที่ใส่เสื้อลายลายเนี่ย เดินขึ้นมา มาขอแจมขอขึ้นเวที
ร่วมเล่นกับวงด้วยร่วมร้องเพลงกับวงด้วย
วัทยากรคือผู้อำนวยการเพลงคือคุณทฤษฎีณพัทลุง
ก็ยอมให้เขาขึ้นไปร้องเพลง มารู้ทีหลังว่า
ฝรั่งคนนี้เป็นใครฮะ เขาคือชาญส์เฮนส์
ชานเฮนส์คนไทยอาจจะไม่รู้จักแต่ว่าคนที่ ชอบร้อง
ชอบฟังโอเปร่าเขาจะรู้จักว่านายคนนี้ เป็นชาวเนเธอร์แลนด์
เป็นนักร้องโอเปร่าชื่อดังระดับโลกครับมาร่วมแจมด้วย
โดยไม่มีใครรู้มาก่อนเขาบอกว่า เขามาเมืองไทย
แล้วเขาจะขึ้นรถไฟ เขาก็เดินทางมาที่หัวลำโพง
เห็นวงดนตรีออเคสตรากำลังเล่นอยู่กำลังซ้อมอยู่
ก็เลยไปขอแจม คนที่อยู่ใน สถานีหัวลำโพงเมื่อวาน
ก็เลยได้รู้ว่าอ๋อนี่เขาเป็นนักร้องโอเปร่าระดับโลก
ใครที่จะไปดูงานที่หัวลำโพงไปได้ทุกวันครับ
ตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นเก้าโมงถึงสี่โมงเย็น
งานจะมีไปเรื่อยบรรยากาศสบาย
มีไปถึงวันที่สิบหกมกรา ก็เดือนหน้า
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ค่ะ ขอบคุณอาจารย์สุภาพนะคะ เพราะฉะนั้น